นำเสนอไปหลายทีแล้วนะคะ พี่ใจแอนเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ ว่าแกเนี่ยเป็นสายมูแล้วก็มีตัวเลขมาแทนพวกเราอยู่ เสมอๆนะจ๊ะแหมบอกเลยคุณผู้ชมค่ะเรือนขวัญเนี่ยขอไปลองของหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะเขาทำกันยังไงสายมูฉบับพี่ใจแอนเชิญยิ้มค่ะ ก็ เลยตามไปเลยค่ะนี่เลยที่วัดใหม่สุประดิษฐารามค่ะ ไปค่ะ ใช่ เออ ค่ะ เจอพี่ใจแอนตัวเป็นๆเลย
ช่วยอยู่ที่วัดนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะคอยแนะนำญาติโยมนะว่าเออมาทำบุญแบบนี้สิต้องทำให้ถูกวิธีนะคะคุณผู้ชมวัดใหม่สุประดิษฐารามเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นหรือว่าสนใจก็สามารถไปกันได้
พี่ขวัญนะแล้วก็อยากจะเล่าบรรยากาศคุณผู้ชมค่ะ
ดูซะก่อนนะนี่เลยคุณ มีจิตศรัทธาเนี่ยคนที่มีจิตศรัทธาเนี่ยนะ
เขามา กราบไหว้กันเยอะมากเลยเพราะมีท้าวงท้าวเวทด้วยนะคะชาวบ้านไปกันเยอะเลยค่ะ
หลายคนที่เลื่อมใสเนี่ยก็มากราบไหว้กันคุณผู้ชม
แล้วก็ที่สำคัญเรือนขวัญได้เจอพี่ใจแอ้นด้วยนะ
ก็ทักทายกันปอหอมปากหอมคอ
พอหันไปปั๊บอุ๊ยทำไมสบตากันหน้าคุ้น

อ้าวน้องขวัญบันเทิงไทยรัฐนี่ นา เออ ค่ะ

เอางี้คุณพูดมาเลยดีกว่าเมื่อวานคุณไปทำอะไรมาที่วัด

กะว่าจะไม่พูดแต่ว่าแอบไปลงหน้าทองมา
พี่ใจแอ้นบอกขวัญขวัญมานี่

ก็มีการแปะทองแล้วก็นั่งต่อแถวกันไปคุณผู้ชม
พี่ใจแอ้นก็แนะนำว่าเออเนี่ยก็ลองไปดูละกัน

แกเป็นคนทำพิธีพิธีที่ว่านี้คือปิดทองคำแท้นะคะ
เปิดดวงเศรษฐีพระศิวรีเรียกทรัพย์คุณผู้ชม

เออนะคะก็มีการนำเนี่ยนะคะแล้วก็มีการวนมีการวนมีการเป่าคาถากันไปคุณผู้ชม
ขึ้นแขนไปเลยนะคะเป่าที่ข้อมือแบบนี้คุณผู้ชม
และที่สำคัญตรงหน้าผากเนี่ยก็มีการจงมีการเจิมแบบนี้ด้วย
หลวงพ่อก็มีการวนเป็นอัคระตรงหน้าผากเข้าไป
แล้วเราอยากได้อะไรเราก็อธิษฐานเอา
เกี่ยวกับเรื่องแบบว่าให้คนเมตตา
ให้คนแบบรักให้คนเอ็นดูแบบนี้นะคะ
ลงทั่วหน้าไปเลยแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

ซึ่งจากเมื่อวานจนวันนี้ขวัญยังไม่ล้างหน้า

ใช่ค่ะแล้วก็มีการแบบว่าใส่หน้ากากทองแบบนี้ให้ด้วย
เขาไม่ได้ทำให้ทุกคนนะแต่ขอขอขอ
ขอเขาจริงแล้วก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องที่มารอต่อคิวด้วยนะคะ
ก็เป็นการแบบว่าเมตตาให้น้องเนี่ยลองทำไปก่อนก็แล้วกันแบบนี้

ขออะไรเหรอ ขวัญขอเหรอเรื่องงานก็แล้วกัน
แล้วก็ขอให้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยเราปังและที่สำคัญเลยนะคะ
ก็ขอให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ็นดูบันเทิงไทยรัฐเยอะ

พูดถึงเรื่องตัวเลขอะตัวเลขก็มา ขอมาบ้างหรือเปล่าไอ้

จุดเข้าไปมับเข้าให้นะคะ
ตอนแรกเนี่ยเราก็เลยลุ้นเป็นเลขอะไร

วันนี้ขอขอบคุณมากเลยนะก็ลาแกมาก่อน
สักพักแกใจดีนะแกส่งเลขเนี่ยมาให้ทางบันเทิงไทยรัฐถึงโต๊ะเลย
เลขที่ได้ที่คือก็คือ
ใช่ บริเวณนี้ที่ไปจุดตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่ารูปปั้นพญานาคอยู่ด้วยนะคะ
เพราะว่าอยู่บริเวณริมแม่น้ำแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยแบบว่าเออทำการจุดสักหน่อยนะคะ
อันนี้พี่ใจแอ้นบอกว่าเรือนขวัญเป็นคนให้โชคเองนะ
แต่ว่าต้องมีดวงพี่ใจแอ้นเสริมเข้ามาด้วยก็ละกัน
คุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่ว่าเราก็ไปพิสูจน์มาให้รู้แล้วกัน
ว่าที่เขาทำเนี่ยมันทำกันยังไงก็เอามาฝากคุณผู้ชมก็แล้วกันนะคะ
แวะเวียนกันไปได้นะคะวัดใหม่สุประดิษฐารามนครชัยศรีนครปฐมนะคะ